คือภรรยาเนี่ยเขาพาลูกเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ของตัวเอง
ความจริงก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละสระบุรี
เพราะว่าทางฝั่งบ้านของสามีเนี่ยมีคนเขาติดโควิดกันหลายคน
ก็กลัวจะไม่ปลอดภัยแต่สามีก็หึงโหด
หาว่าเขามีคนอื่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยสุดท้ายเนี่ยตามไปเนี่ย
คือผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าจะตามไปเคลียร์สุดท้ายยิงเขาตาย
นะฮะคือยิงเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตเนี่ยหลบหนีไปก่อนนะครับ
สุดท้ายถูกจับได้นะครับห้าทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมา

สพบ้านหมอเนี่ยรับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับ
ว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ

มีร่องรอยของกองเลือดแล้วก็กระสุนปืนที่ตกอยู่
ท่านผู้ชมครับ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยห่างไปสักประมาณร้อยเมตรไปเจอปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งกระบอกนะฮะเป็นจุดริมถนนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีรอยหยดเลือดอยู่แถวนั้นด้วยปืนกระบอกนี้นะครับ ผู้ที่ถูกยิงชื่อว่านางสาว นิดาวรีอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเธอทำงานเป็นลูกจ้างของปปช.ประจำจังหวัดสระบุรี ถูกปืนยิงเข้าหน้าผากสองนัดเข้าหน้าอก
เสียชีวิตขณะที่กำลังนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นสามีนะครับชื่อนายบุญเรือง อายุสี่สิบสี่ปี ยิงเขาเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ผู้ที่เห็นเหตุการณ์และพยายามเข้าไปจับผู้ต้องหาแต่ว่าหนีไปได้ก่อนเนี่ยนะครับชื่อว่านายณัฐชัยอายุสามสิบเก้าเป็นน้องชายของผู้ตายนะครับ บอกว่า
ได้รับแจ้งจากญาติบอกว่าพี่สาวเนี่ยถูกยิงก็รีบขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านของพี่ มาถึงเนี่ยเห็นพี่ถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องนอน ก็ให้ญาติเนี่ยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะสุดท้ายพี่เสียชีวิตส่วนตัวเขาเนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามนายบุญเรืองไป เพราะว่าญาติบอกว่านายบุญเรืองสามีเนี่ยมายิง เขาขี่ไปเนี่ยขี่ไปทันนะครับก็เลยตัดสินใจขี่รถเนี่ยพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของนายบุญเรืองจนล้มลง แล้วมีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
อยู่ที่ถนน แต่นายบุญเรืองตอนนั้นตั้งหลักได้ขี่จักรยานยนต์หนีออกไปอีก ตัวเขาขี่เนี่ยจะขี่ตามไม่ทันนะฮะเที่ยวนี้เพราะว่าตอนนั้นรถจักรยานยนต์ของเขายางแตกไปแล้วก็เลยตามไม่ทันนะครับ นายบุญเรืองเนี่ยมายิงพี่สาวเขาถึงสองรอบนะฮะรอบแรกเนี่ย ยิงก่อนหนึ่งนัดบาค่ะ ดเจ็บ ขี่รถไปถึงปากซอยแล้ววนรถกลับมายิง
ซ้ำอีกหกนัดจนพี่สาวเขาเสียชีวิต ส่วนพี่สาวของเขากับนายบุญเรืองเนี่ยมีลูกสาวกันหนึ่งคนอายุประมาณขวบเศษ สาเหตุคาดว่ามาจากความหึงหวงนายบุญเรืองเนี่ยชอบหาว่าพี่สาวเขามีผู้ชายคนอื่นทั้งทั้งที่ไม่เป็นความจริง ที่พี่สาวเขาพาลูก กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เนื่องจากบ้านของนายบุญเรืองเนี่ย มีคนติดโควิดพี่ก็เลยต้องพาลูกเนี่ยย้ายมาอยู่ที่บ้านของพ่อกับแม่
มันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงมันไม่เขาคิดไปเองครับ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้ทางบ้านเขาติดโควิดแล้วเขามากลับมาบ้าน
พอกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บไอ้ทางนู้นก็
ทางพี่สาวผมก็เลยกลับมาบ้านเพราะไม่อยากไปอยู่ทางนู้น
กลัวกลัวลูกจะติดเพราะลูกเขามีลูกติด

แล้วคนยิงเนี่ยติดโควิดด้วยเป็นโควิดไหม ไม่แน่ใจครับ
นายบุญเรืองนี่หลังเกิดเหตุหลบหนีไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่ตัวเองนะฮะ
ตำรวจก็ตามไปเจอนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ควบคุมตัวมาได้นะ นำตัวมาสอบสวนอยู่ที่สพบ้านหมอตลอดทั้งคืนนะครับ
เมื่อช่วงเช้าญาติสองฝั่งเนี่ยเขาก็มาตามความคืบหน้าทางคดีที่โรงพักกัน
ค่ะปรากฏว่าเจอกันเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ชุลมุนวุ่นวายจนตำรวจเนี่ยต้องมาแยกญาติทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
ผมไม่อนุญาตผมไม่อนุญาตให้เยี่ยมไงครับ ผมให้กลับหมดครับทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าฝ่ายไหนผมก็ให้กลับหมด
คือฝั่งผู้ต้องหาในบุญเรืองก็มาฝั่งของผู้ตาย
ก็คือญาติภรรยาของนายบุญเรืองก็มาก็เลยมาเจอกันแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายบุญเรืองผู้ต้องหาสารภาพว่ายิงภรรยาเสียชีวิตจริง
ผู้ต้องหาอ้างว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ย
เพราะว่าภรรยาเนี่ยปันใจให้ผู้ชายคนอื่น แล้วพฤติกรรมของภรรยาก็เปลี่ยนไป
พักหลังชอบดุด่าเขาตลอดทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแบบนี้
อยู่กินกันมาแปดปีเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
เขาบอกว่าเป็นตั้งแต่ภรรยาเนี่ยไปทำงานที่สำนักงานปปชจังหวัดสระบุรี
ตำแหน่งลูกจ้างธุรการ เวลาเขาโทรไปหาตอนพักเที่ยง
ไม่เคยรับสายโทรศัพท์อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ
ที่สำคัญเนี่ยคือผู้ต้องหาอ้างนะฮะ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยเพราะว่าเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับคือก็กะ ไม่รู้ว่าเขา
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าเขาไปเห็นคลิปวีดีโอลักษณะเป็นภาพโป๊เปลือย
ที่มันเด้งเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของภรรยา
แล้วพอกดเข้าไปดูเนี่ยเขาบอกเขาจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของเขา
อันนี้เขาอ้างนะครับ
แล้วก่อนที่จะมีลูกด้วยกันเนี่ยนายบุญเรืองเนี่ยอ้างว่า
เขาเคยแยกกันอยู่หกถึงเจ็ดเดือนนะ
เพราะมีปัญหากันเนื่องจากพ่อตาแม่ยายเนี่ยไม่ชอบเขา
ก่อนที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกมาอยู่กันได้ไม่นานเอ้า
ปรากฏว่าภรรยาตั้งท้องแล้วก็คลอดลูก
เขาก็เลยไม่มั่นใจว่าลูกคนนี้ใช่ลูกของเขาหรือเปล่า เนี่ยอืม
อายุขวบเศษคนนี้ นี่ผู้ต้องหาอ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เนี่ยบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ไปยิงภรรยาจนเสียชีวิต
เขาบอกมีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผู้ตายเนี่ย
ภรรยาของเขาคือนางสาวนิดาวรีเนี่ย ปลอมลายเซ็นเขา
แล้วไปกู้เงินสหกรณ์ สี่แสนสองหมื่นบาท
ทำให้เขาเนี่ยต้องมานั่งใช้หนี้แทน ทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนค่ำนายบุญเรืองอ้างว่าขี่จักรยานยนต์ไปหาภรรยาที่บ้านของภรรยา
ขี่ไปแล้วก็ไปถามว่าเออจะเอายังไงทำไมไม่รับโทรศัพท์
ยังจะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมไหมแต่ภรรยาไม่ตอบไม่พูด
แล้วก็ด่าเข้ามาเสียหายหายเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์กลับไปที่บ้านกลับไปเอาปืน
แล้วก็มายิงภรรยานี่อ้างว่าอย่างนี้นะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย ผู้ต้องหาบอกกับตำรวจนะครับ
บอกว่า ยิงภรรยาเนี่ยยิงสองรอบนะครับ คือยิงเสร็จแล้วก็มาสงบสติอารมณ์นะ
แล้วสไลด์ลูกปืนที่ขัดลำกล้องเนี่ยทิ้งที่หน้าบ้านสองนัด
ตอนนั้นแม่ยายเนี่ยมาเห็นเหตุการณ์มาตะโกนต่อว่าเขาอีก
แล้วก็พยายามอุ้มภรรยาเนี่ยไปขอความช่วยเหลือที่หน้าบ้าน
ก็เลยเดินไปยิงใส่อีกสี่นัด แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนี
นายบุญเรืองบอกว่าความจริงไม่ได้คิดจะมายิงภรรยา
เขาอ้างว่าเขาจะมาขอคืนดีนะอยากจะกลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิม
แต่ถูกดุด่าก่อน ก็เลย เนี่ยยิงเขาที่แรกผมไม่ได้เอาปืนมาครับ
เขามีคนอื่นครับ

เรารู้ได้ไงมีปัญหา เอ่อ
ดูจากพฤติกรรมแล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมเจอครับ
พฤติกรรมคือแตะต้อง เฮ้ยแต่โดนด่า

แรงกับกับผมครับ แล้วก่อนก่อเหตุเนี่ยเรา เราคิดยังไง

จะจะเลือกอยู่กะไง หลงเลยโดนกลับมาไอ้
เราเอาปืนมายิงเลยใช่ไหม

ครับที่แรกกะไม่ยิงแล้วกะจะ กะจะขอคุยเขาดีๆบอกเลิกได้ไหม
แล้วทางทางแฟนเราเนี่ยเขาเขาขอชีวิตเราไหม
ไม่ได้ขอครับเขาไม่ได้ขอเขาด่า
คือเขาด่าเหมือนกับว่าเขายังไงก็คือ เพราะเหมือนเขาก็รู้อะไม่ยอม

เรามายิงเที่ยวแล้วแล้วกลับไปปากซอยย้อนกลับมายิงอีกรอบสองอีกใช่ไหม
ขับออกไปยังไม่ทันลงเท่าไหร่เลยเขาผมเขาด่า

ครับไม่รู้เขาจะยังไงครับแต่ผมก็ รับผิดทุกอย่างครับ
ก็ขอโทษที่ทำไม่ดีไปใจร้อนครับ คือมารับผิดมาขอโทษตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณไปยิงเขาตายแล้ว
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องทำใจอย่างเดียวใช่ไหม
คือจะรักไม่รักกันมาขอคืนดีแล้วเขาไม่คืนดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คุณไปยิงเขาตายไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไหนจะลูกญาติพี่น้องพ่อแม่ของเขา ค่ะ
ที่อยู่ด้านหลังอีกอะ นี่ฮะ นี่ตอนที่ถูกไล่จับต่อสู้แล้วก็บาดเจ็บไปด้วย
ที่ว่าน้องชายของผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ชนนะครับ นายบุญเรืองเนี่ยถูกนำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่จังหวัด
เรือนจำจังหวัดสระบุรีนะครับเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวนะครับ
ผู้ต้องหาปฏิเสธการทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับคือสารภาพแต่ว่าไม่ขอไปทำแผน
อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้ว ถูกแจ้งสามข้อหานะครับ ใช่ค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน ข้อหาเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ
อีกสองข้อหาด้วยกันนี่คือสามข้อหาที่ถูกแจ้งไป
อืมข้อหานี่ถูกแจ้งไปแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องเอาให้ชัด
แล้วก็คลี่คลายให้ได้ก็คือปมการสังหารเนี่ย
เกิดจากอะไรกันแน่บุญเรืองเนี่ยอ้างบอกว่าสามสาเหตุหลักเลยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องคลิปที่เจอในมือถือของผู้ตายนะคะ
แล้วก็ลูกสาววัยหนึ่งขวบเนี่ยอ้างว่าไม่ใช่ลูกของเขาครับ
แล้วก็เรื่องของการกู้ยืมเงินหนี้สินต่างเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดที่จัดงานศพผู้ตายค่ะ
สุนทรเทพมุณีที่จังหวัดสระบุรีนะคะแน่นอนว่าคนที่เราต้องคุยด้วย
ก็คือคนที่ใกล้ชิดกับผู้ตายน้องชายของผู้ตายที่ชื่อว่าคุณนัทชัยค่ะ
คุณนัทชัยยืนยันกับเราแบบนี้นะคะบอกว่าปมการก่อเหตุที่ผู้ต้องหาก็คือ
บุญเรืองกล่าวอ้างว่าพี่สาวเนี่ยคือในคลิปโทรศัพท์ของพี่สาวเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปโป๊ แล้วคนที่อยู่ในคลิปนั่นคือพี่สาว ครับ
น้องชายของผู้ตายบอกว่าไม่จริงนะพี่สาวเนี่ยถูกใส่ร้ายค่ะ
ส่วนกรณีหลานสาววัยหนึ่งขวบที่นายบุญเรืองบอกว่าไม่ใช่ลูกของเขาเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเนี่ยก็เอาลูกไปตรวจดีเอนเอไหม
ทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันนะคะส่วนประเด็นที่สามเรื่องของการกู้ยืมเงิน
อันนี้น้องชายบอกว่าอันนี้ไม่รู้แล้วเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างพี่สาวกับผู้ต้องหานะคะก็เลยไม่ไม่
กล้าที่จะพูดเพราะว่าไม่ทราบข้อเท็จจริงนะคะ คุณณัฐชัยน้องชายของผู้ตายบอกต่อบอกว่าตลอดระยะเวลาที่พี่สาวคบหากับผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
พี่สาวมักจะโดนทำร้ายตบตีเป็นประจำบางครั้งนายบุญเรืองผู้ต้องหาเนี่ยนะ
เมามาก็มาทำร้ายพี่สาวต่อหน้าต่อตาคนในครอบครัวต่อหน้าลูกขวบเศษ
หน้าลูกติดของนายบุญเรืองอายุสิบห้าปีแต่ถามว่าพี่สาวทำไมทนอะ
ก็ทนเพราะรักไงทนเพราะรักค่ะก่อนหน้านี้
นายบุญเรืองเนี่ยนะคะเคยก่อเหตุใช้ปืนข่มขู่พี่สาวมาแล้วหนึ่งครั้ง
กระทั่งครอบครัวพยายามเตือนนะคะเตือนพี่สาวให้ระวังตัว
แต่ผู้ต้องหา ยังกล้าที่จะมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้น้องชายของผู้ตายบอกว่า
มันเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมเกินมนุษย์มนาค่ะ ครับ
เขาทำตัวประพฤติโดยที่ว่าเขาไม่ไม่เคารพทางนี้ก่อนครับ เหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
คูมคูเอาปืนมาจ่อหัวก่อนก่อนที่จะมายิงเนี่ย
ก่อนที่จะมาฆ่ากันเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์คือเอาปืนมาจ่อหัวที่แคมป์งานอะ
ปืนมาเจาะหัวรอบหนึ่งแล้วครับ แล้วมันก็ผ่านมาแค่ยังไม่ถึงเดือนเลย
แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยครับแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็พูดว่ากูเดี๋ยวกูจะยิงทั้งโคตรเลย
ผมก็เตือนแล้วครับผมก็บอกแล้วบอกว่าไปแจ้งความนะ
มันเอาปืนมาจ่อหัวขนาดนี้แล้วมันต้องแจ้งความแล้ว แม่ก็บอกว่าให้ไปแจ้งความ
มันก็ด้วยความที่รักผัว มันก็ไม่ไปแจ้งความจนกระทั่งมา ถึงเมื่อวานครับ
แล้วถ้าถ้ายิงทีเดียวอะ ผมก็ยังไม่เท่าไหร่
นี่มันนี่มันกลับมายิงอีกรอบนึงอะมันเหมือนจงใจมันเหมือนหือ
มันมันสุดเดนคนแล้วพี่ เขาบอกว่าลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกเขา
จะไม่ใช่ได้ไงไปตรวจดีเอ็นเอได้เลยครับ
หน้าตาเหมือนกับอย่างกะแกะ มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
คือโหดเยี่ยมมาก นะคะ กลับมายิง คือ ตั้งใจ จะฆ่าให้ ตายเลย นะคะเขาอะ ทำความประพฤติโดยที่ ว่า เขา ไม่ ไม่เคารพ
อืม ถามน้องชายของผู้ตายไปแล้วเราไปคุยกับแม่ของผู้ตายนะคะ
แม่บอกว่ารู้สึกเสียใจกับการที่จะต้องสูญเสียลูกสาว
เสียขวัญมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะลูกสาวเนี่ย
โดนยิงต่อหน้าต่อตาภาพมันติดตาแม่จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่เราถามแม่บอกคุณแม่ถามตรงเลยนะ
ที่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างบอกว่าแม่เนี่ยชอบไปด่าทอเขาเนี่ย
จริงหรือเปล่าแม่บอกไม่เป็นความจริงนะคะ
ที่ผ่านมาไม่เคยด่าลูกเขยเลยก็มีแต่ลูกเขยนั่นแหละที่ชอบหึง
หึงหวงลูกสาวหึงแบบไม่มีเหตุผลเลยนะคะ
แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีกับลูกสาวและครอบครัวมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ฉันไม่เคยด่าเพราะเรื่องเรื่องครอบครัวเขาเราไม่ด่า
ก็เลิกกันนี่แล้วอยู่นะ
เอาภาพเซ็กอะที่ไหนของใครก็ไม่รู้เอามาให้ดูว่าเนี่ย
เราก็เลยบอกบอกเอ็ม
อธิบายให้มันดูบอกว่าเนี่ย
ไอ้คนที่นอนข้างล่างน่ะมันมันไม่ใช่มันมันตัวเล็กตัวเท่าหนูเนี่ย
ไอ้นมนมที่ที่มึงเห็นน่ะนมในภาพมันก็ขาว
คือเราก็พยายามที่จะตรวจสอบข้อมูลรอบด้านนะคะ
ก็เลยเดินทางไปที่บ้านของแม่ผู้ต้องหาด้วย
เพราะตามรายงานข่าวเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยมาเอาปืนจากบ้านหลังนี้ไปก่อเหตุนะคะ
ทันทีที่ทีมข่าวไปถึงปรากฏว่าถูกปฏิเสธค่ะไม่ให้ข้อมูล
น้องสาวของผู้ต้องหาพูดกับเราเพียงสั้นบอกว่า
เรื่องปืนไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่ชายเนี่ยเอาจากที่นี่ไปจริงหรือเปล่า
เพราะว่าปกติแล้วพี่ชายก็พกปืนที่มีทะเบียนเพื่อทำงานปกติอยู่แล้ว
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ชายเลย
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันประเด็นปัญหาปมขัดแย้งระหว่างพี่ชายกับผู้เสียชีวิตเนี่ย
เกิดขึ้นได้อย่างไรและเกิดจากอะไร
ส่วนเรื่องที่ภรรยาของพี่ชายไปกู้ยืมเงินสหกรณ์นั้น
เธอเองบอกว่าเพิ่งจะทราบจากพี่ชายนี่แหละว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง
เพราะพี่ชายเนี่ยถูกตัดเงินเดือนทุกเดือนเพื่อไปชดใช้หนี้
น้องสาวเล่าต่อบอกว่าตอนที่พี่ชายขี่รถกลับมาที่บ้านเนี่ย
คือมีอาการบาดเจ็บด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจก็ตามมารวบตัวไป
ค่ะ เราก็ไม่ได้คุยกับพี่ชายไงก็ถึงบอกไม่ได้คุยสักคำเลยเลยพูดอะไรไม่ได้ไอ้มันมีปืนอยู่กระบอกเดียวเท่านั้นแหละปืนมีทะเบียนของมันแกไม่ได้มาเอากับแม่หรอกเพราะว่าปืนน่ะเหมือนว่าเขาเอาไปตั้งแบบว่าตั้งแต่เขาคิดว่ามันมีไอ้พวกอะไรโจรเขานั่นแล้วเพราะว่าเหมือนเขาต้องไปเข้า ใช่ไปรับสายไฟมันกลัวเพราะว่า ไฟบ่อยอยู่
แต่ว่าเขาให้การกับตำรวจว่าเขากลับมาจากที่ทำงานแล้ว
ก็คงไม่เพราะเขามาบ้านไงเราก็ไม่รู้ว่าเขามาบ้านแล้วเขาเอาไว้
เปล่าเพราะว่าบ้านเขาเราก็ไม่ได้เข้าไป อ่า
สุดท้ายก็ถูกจับได้แจ้งข้อหาเรียบร้อย นะคือคุณถึงขั้นกลับรถขี่รถกลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาปืนมายิงเขาเนี่ย ค่ะ